ใช่วันนี้นะคะเราจะบอกว่าเป็นเวลาแปดปีแล้วนะ
ที่ซิตคอมเรื่องเห็งมีเนื้อหาเบาสมองถูกออนแอร์ไป
ซึ่งเป็นซิตคอมคอมเมอดี้ที่เขาสอดแทรกสาระสอนใจคนดู
ดาราดังจากเฮงเนี่ยมีหลายคนเลย

ทุกวันนี้ก็มีผลงานมาตาระดาไงพ่อเกรสใช่ไหมล่ะ
พี่หยวนนิธิชัยหรือจะเป็นนักกล้วยเชิญยิ้มอย่างที่พี่รี่บอกไปเมื่อสักครู่

และนางเอกของเรื่องพี่ออร์แกน

ถูกต้องค่ะบอกเลยว่ายุคสมัยหนึ่งนั้นเทรนด์หน้าหมวยกากินังนี่ได้รับความนิยมมากนะบอกเลย
พี่ออร์แกนก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าทุกวันนี้ยังคิดถึงบรรยากาศในการทำงานในกองเฮงอยู่เลย
และด้วยความที่ว่าเขาอยู่กันมานานคือเฮงเนี่ยอยู่มานานจริงนะ

ใช่ซิตคอมเรื่องนี้มีอายุสิบห้าปี
แต่เราเนี่ยไม่ได้ดูมาแปดปีแล้วนะคือมันเป็นความผูกพันเหมือนกันแต่เราเหมือนเคยดูอยู่ตลอดเวลา
คำนวณตัวเลขเป๊ะมากเลยคุณพลอยสุดยอดเลย
อย่างนี้ที่ถือว่าเป็นครูของพี่ออร์แกนเลยก็ว่าได้
ซึ่งถ้าเกิดว่ามีโอกาสเนี่ยนะพี่ออร์แกนก็บอกอยากจะร่วมงานกันอีกสักครั้ง

ได้มุกมาจากเอาจริงนะมาจากเฮงเยอะมาก
คือจริงอาจจะเป็นคนนิ่งแต่ด้วยความที่ว่า
เราเล่นคอมเมอดี้มาแบบหลายปีมาก

แล้วก็บางทีเราก็แบบแอบถามอะไรอย่างนี้อย่างแต่ก่อน
เราก็จะแอบถามพวกแบบนักกล้วยนะถั่วอะไรอย่างนี้

หยวนก็มีคุยบ้างทักบ้างส่วนใหญ่จะเป็น

แต่ว่าตอนนี้ทางไทยรัฐทีวีเราก็มีหลายเรื่อง

รวมไปถึงเดี๋ยวแก๊งป่วนสืบข่าวก็รอมาอีกเหมือนกัน

แต่ละเรื่องของเราคุณภาพทั้งนั้นนะคุณผู้ชมค่ะ นิดนึง